จะพาไปดูบรรยากาศการจับปลา
ที่หนองน้ำแห่งหนึ่งจังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมค่ะ
เป็นช่วงเวลาเราอ่านเองต้องรีบอ่านก่อนตอนนี้นะคะเรียกว่างานนี้เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่เลยนะ
เพราะว่ามีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการจับปลามาลงบ่อน้ำเนี่ย
กว่าสี่ร้อยคนเลยอะอลังการขนาดไหนไปค่ะ
คำว่าแน่นบ่อ แน่นบ่อแน่นบ่ แน่นเนาะแน่นเนาะ บ่แน่นบ่แน่น เออแน่นเนืองเพราะว่าเต็มไปด้วยผู้คนชาวประมงมากมาย
เขามาจับสัตว์น้ำกันที่สระน้ำบ้านขนาดมอนตะวันออกอำเภอสังขะ
จังหวัดสุรินค่ะแหมก็ช่วงนี้หน้าแรงแล้ว
น้ำมันก็แห้งขอดลงไปเรื่อยอุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้นมันก็อุณหภูมิสูงขึ้นน้ำมันก็แห้งขอดลงไป
แล้วก็แน่นอนล่ะค่ะปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยถึงเวลาที่มันจะต้องแบบว่ามีคนมาจับไปกินไปขายอะไรกันไปมากมาย
แล้วการให้มาจับปลาครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงานการกุศล
ใครมาจับปลาในสระนี้นี่นะเงินที่มาร่วมสมทบทุนเนี่ยก็จะเอาไปใช้ในสาธารณกุศล
คิดตามราคาของอุปกรณ์ค่ะแหเนี่ยหนึ่งปากหนึ่งร้อยบาท
แต่ถ้าหากว่าจะยืนบนแพร่กลางน้ำจะคิดเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ก็คือใครอยู่ทำเลเดียวก็คิดตามทำเลไปเงินทั้งหมดจะเอาไปทำบุญ
แน่นอนค่ะว่ามีบรรดาเซียนจับปลาจากทั่วทุกหนทุกแห่งสนใจ

แหละจับได้ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างได้เยอะได้น้อยก็แล้วแต่กันไปแต่ปลา
ที่จับได้ก็มีหลากหลายนะมีทั้งปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนปลา
นินปลายี่สกและอีกมากมายเลยนะคะหลายหลายคนก็แฮปปี้กลับบ้านไปเพราะว่า

เป็นหลายกิโลเลยค่ะ เนี่ยไงเต็มเลย ใช่แล้วตัวโตๆตัวอ้วนๆเลยนะ โอ้โห โอ้ยเยอะมากอะ จับเก่งจัง
เก่งเนอะคุณก็จับเก่งนี่เห็นจับสองมือสามมือตลอดเลย
จับทีไรก็หลุดมือทุกทีเก่งตรงไหนอะ
ใครมาจับปลาสองมือโบร่ำโบราณเขาสั่งเขาบอกเขาสอนเรา
ไว้จับปลาสองมือไม่ดีมันจะหลุดหมด

ควรจะจับแค่มือเดียวแต่จับแน่นๆนะจ๊ะ
ดิฉันเห็นคุณก็เอาแหหวานตลอด
โอ้ได้ทีก็เยอะเลยถ้าคุณชนะเดี๋ยวจะพาไปแข่งจับสัตว์น้ำเนี่ย
ปีหน้านะปีหน้าเดี๋ยวส่งคุณชนะไปแข่งด้วยแล้วกัน